ใช้มีดครับแทงลูกชายของตนเองเสียชีวิตสามคน
แล้วก็นำศพไปยัดไว้ในตู้เสื้อผ้าครับ
ตำรวจในเมืองฟินิกส์รัฐแอริโซน่าของสหรัฐ
ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหญิงวัย ยี่สิบเก้า ปีคนหนึ่ง
ได้ก่อเหตุใช้มีดแทงลูกชายสามคนเสียชีวิตภายในบ้านที่เมืองฟินิกซ์แห่งนี้
ก่อนจะใช้มีดแทงตนเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าเด็กที่เสียชีวิตทั้งสามคนมีอายุสองเดือนห้าขวบและแปดขวบ
ถูกพบเป็นศพในสภาพมีบาดแผลชะกัน
ร่างของเด็กนั้นถูกทิ้งไว้ในตู้เสื้อผ้าภายในห้องนอน
ศพของเด็กน้อยวัยสองเดือนถูกยัดเอาไว้ในลิ้นชักของตู้เสื้อผ้าครับ
ส่วนศพของเด็กอีกสองคนถูกห่อด้วยเสื้อผ้าซุกซ่อนไว้ในตู้
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของมันดาของผู้ก่อเหตุ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุก็มีอาการบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ล่าสุดตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาว่าหญิงรายนี้กำลังตั้งคันด้วยนะครับ
ได้รับแจ้งว่าหญิงบรายนี้กำลังตั้งคันอ่อน
ส่วนสาเหตุอาจจะเกิดจากอาการคุ้มครั่งที่ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด
หญิงคนนี้พูดจาวนไปวนมาเรื่องของศาสนาแล้วก็เรื่องของการพบทางออกให้กับตนเอง

ก่อนที่จะมีการขังพี่ชายไว้นอกบ้านแล้วก็ลงมือก่อเหตุเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ